อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะคราวนี้เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์พยายามจะแซงกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ปรากฏแซงไม่พ้นทีนี้พอมอเตอร์ไซค์ล้มรถบรรทุกพ่วงคุณขับมาเบรกไม่ทันค่ะ
เหยียบทั้งคนเหยียบทั้งรถเหตุการณ์นี้มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานค่ะตำรวจสภ.หนองม่วงที่ลพบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเฉี่ยวชนกันสามคัน
แล้วก็มีการประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองม่วง
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูไปตรวจสอบ
พอไปถึงตรงนี้มันเป็นถนนสี่เลนค่ะ

แล้วก็มีญาติของผู้ตายเนี่ยนะร้องไห้อยู่
ไปเจอรถบรรทุกพ่วงฮีโนสีขาวจอดอยู่ริมถนน
แล้วที่ล้อหลังของรถพ่วงคุณผู้ชมสะเทือนใจมาก
พบศพนายคมกริจเหล็กผาอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
แล้วสภาพเนี่ยศีรษะแตกเลือดนองเต็มพื้นค่ะ
แล้วหลังรถบรรทุกหลังรถบรรทุกพ่วงก็ไปเจอรถกระบะอิซูซุสีดำ
อยู่ริมถนนมีร่องรอยเหมือนกัน
กระบะนี้ถูกชนที่มุมขวาด้านท้าย
ล้มคว่ำอยู่แต่สภาพมอเตอร์ไซค์นี่พังยับเยินเลยนะคะ
คนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยชื่อว่านายสุชินวงศาอายุสามสิบสามปี
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยขับรถมาก็ตามเส้นทางนี้แหละ

พอมาถึงจุดตรงนี้มอเตอร์ไซค์ขี่อยู่ด้านหน้า
แล้วมอเตอร์ไซค์พยายามจะแซงขวารถกระบะอีซูซุของนายพรชัย
รถกระบะเนี่ยจอดอยู่ริมถนนนะคะ
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์แซงไม่พ้น

มอเตอร์ไซค์เสียหลักแล้วก็มาล้มกลางถนน
จังหวะนั้นค่ะนายสุชินที่ขับรถบรรทุกพ่วงขับมาพอดี

เหยียบทั้งรถมอเตอร์ไซค์เหยียบทั้งคนจนเสียชีวิตนะคะ

ก็บันทึกสถานที่เกิดเหตุสอบสวนพยานในเหตุการณ์
ควบคุมตัวนายสุชินที่เป็นคนขับรถพ่วง
รวมถึงเจ้าของรถกระบะก็คือนายพรชัย

ส่วนศพผู้เสียชีวิตก็นำส่งที่โรงพยาบาล

และมอบมอบร่างให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ผู้หญิงที่ร้องไห้เป็นคุณย่านะ
คุณย่าก็ตะโกนบอกว่าจะพากันออกมาทำไม
จะพากันออกมาทำไมหมายถึงหลานนะ
ออกมาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ